คุณผู้ชมค่ะขอเบรกอารมณ์นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
จากเรื่องราวให้กำลังใจมาที่เรื่องแบบฝันมากกว่าฝัน

เป็นคุณคุณทนไหวเหรอคุณกรี๊ดไหม
ต้องกรี๊ด สิคะ ต้องกรี๊ดออกมาค่ะ
คุณเหมือนคนนี้เลยค่ะพี่วิกกี้สุนิสาเจ็ตของเรา
เทคุณลูกเทคุณสามีเลย

จะลุกบอกทีมงาน ทีมงาน

รายสนุกรอบเพลง
อ๋อติดขอบเวทีเลย
โอ้โหติด ขอบ เวที เลยนิด นึงนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่บนเวทีบียอนเซ่นะจ๊ะ
ไม่ใช่คุณชายชาตยดมสามี

อันนี้ไม่ใช่พ่อเกรสนะคะ อันนี้เป็นบียอนเซ่คุณผู้ชมค่ะ

สำหรับคุณแม่ลูกสองคุณวิกกี้สุนิสา
ภรรยาคนสวยของพี่ชายชาตยดม

นักร้องตัวแม่ระดับโลกอย่างบียอนเซจ้ะ

รู้สึกว่าโตมาพร้อมกับเพลงของเขาฉันโตมาพร้อมกับเพลงของเธอเลย
แต่ในเมื่อเขาไม่มาเมืองไทยสักทีไม่เป็นไรจ้ะ
ตัดสินใจบินไปหาเองเลยละกัน
ก่อนไปเนี่ยมีการทำการบ้านคุณผู้ชมดูซะก่อน

ไม่นะคะอันนี้เป็นแค่แบบแต่งตัวไปเล่น
เรื่องเพลงนะคะเรื่องเตรียมความพร้อมไปดูคอนเสิร์ตคุณผู้ชมค่ะต้องอะไรยังไงบ้าง
ครึ่งประตูเปิดห้าโมง
ริงอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ
นะเออนอกจากข้อมูลเตรียมไปแล้วเสื้อผ้าหน้าผมแม่ก็ไม่พร่องนะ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

บียอนเซ่เห็นพี่วิกกี้เขาชูป้ายไง เป็นเป็นพัดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูสัก ชูพัด

เขาเขียนว่าแบงคอกแล้วก็ไทยแลนด์
Bangkok Thailand ฉันภูมิใจเลยเธอ เอออะส่วนเรื่องที่บอกว่าหนีสามีไปเที่ยวอันนี้ไม่ อุ๊ยเราภูมิใจเนาะ ใช่ไงโอ้
แล้วก็ขอบคุณคุณสามีที่ยอมให้ตัวเองไปสารฝันนะจ๊ะ
น่ารักจริงเลยทั้งนอกจอในจอเนาะ